ของเรานะคะมาติดตามความคืบหน้านะคะงานชาปนกิจของคุณแตงโมนิดาค่ะ
อย่างที่เราทราบนะคะก่อนหน้านี้ก็นำเสนอข่าวไปแล้วนะคะว่าจะมีงานในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะเราเจอคุณพิงกี้สาวิกาซึ่งเป็นเพื่อนซีคุณแตงโม
ซึ่งอย่างที่ทราบนะคะเขาก็เป็นคนคอยออกมาโพสต์ตลอดนะคะถึงเรื่องราวความคืบหน้าคดีความต่างนานาคุณผู้ชม
ซึ่งก็อย่างที่ทราบกันนะคะ เรื่องคดีความมันก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะคะ ว่าสรุปมันตกลงมันเป็นยังไงกันแน่นะคะ
ล่าสุดนะคะอย่างที่บอกไปเราได้เจอคุณพิงกี้ค่ะนะคะเจ้าตัวก็เปิดใจกับสื่อค่ะถึงการที่ได้ฟังแถลงข่าวของคุณตำรวจนะคะก็คงบอกว่าก็รู้สึกเหมือนกับทุกคนละค่ะพี่แต่ทุกอย่างมันก็ออกมาแบบนี้แล้วก็ว่าไปตามนั้นละค่ะและที่โพสต์ เฟซบุ๊ก นะคะก็คือเป็นการตั้งคำตอบ

ดังนั้นค่ะพิงกี้ก็บอกไว้นะคะว่า
ทำได้แค่อธิษฐานให้เพื่อนไปที่สงบเท่านั้นนะคะ

แล้วก็น่าจะเป็นวันที่ไม่ได้ถ่ายละครด้วย
เพราะบทสรุปเนี่ยมันยาวมาก

เราเคยหวังนะว่าเหมือนในละครป่ะ
ที่แบบโมซ่อนตัวอยู่แล้วแบบ
แบบให้ทุกคนคลี่คลายเสร็จแล้วโมก็บอก

อันนี้คือพูดกันขำนะคะว่าแบบ
เราหวังว่าให้มันเป็นแบบนั้นมันจะรู้สึกดี
แต่ว่ามันก็คือเราเอาชีวิตเพื่อนกลับมาไม่ได้แล้ว

เราต้องเคารพนะคะเคารพสิ่งที่มีกติกา
หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นเราต้องเคารพ

ส่งพลังงานดีแล้วก็
ระลึกและอธิษฐานจิตให้กับเพื่อนเรา
ไม่เคยฝันแล้วก็หนูพยายามอยากให้มา
ค่ะก็วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ
ก็จะเป็นวันที่เราได้ร่วมส่งแตงโมเนาะ ค่ะ จ้า
ก็เดี๋ยวไปเจอกันวันนั้นก็แล้วกันนะคะ

ใช่มีรายงานสดด้วยนะคะติดตามกับบันเทิงไทยรัฐได้ค่ะ